สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่นั่นเราพาไปบ่อยแล้ว
งั้นไปที่นี่หน่อยเขาบอกว่าการไปกราบไห้ขอพรท้าเวสุวรรณที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ
เอาจริงท้าเวทมีอยู่หลายที่แต่ที่นี่ดูสูงไหม สูง

เราก็จะไปกราบไหว้เจ้าสัวเฮงไปกราบไหว้จุดอื่นตรงอาสมฤษีเนร
ไปในตรงนั้นเนี่ยจะคุ้นเคย
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าล่าสุดของล่าสุดเลย
ใครที่ชื่นชอบท้าเวทนี่ไปจับรับพลัง

ดึงพลังความดวงดีความเป็นสิริมงคลเข้าสู่ชีวิต
ถนัดตรงไหนชอบตรงไหนคุณไปแตะตรงนั้น

จุดใหม่ของอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
คุณดูดิประชาชนล้อมรอบเต็มไปหมดเลย

แต่เอาแค่พอประมาณเอาที่ปลอดภัย
เมื่อได้รับพลังมาแล้วทำไงมีพลังแล้วไปล้วง

หนึ่ง สอง หมายถึงนับจำนวนลูกปิงปอง หนึ่งอะไรหนึ่งอะไร

ตามสเต็ปส่วนใหญ่เอาแค่สาม

เขาบอกอย่างนี้ฮะไปเจอคนดวงดีท่านหนึ่งคุณวนัชดาภา อำพิรม
อายุห้าสิบสามปีเธอนำกุหลาบแดงมาแก้บน
เนื่องจากงวดที่แล้วเนี่ยเธอไปล้วงหายปิงปองแล้วเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ

ก็มาแก้บนอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่ถ้าใครนะฮะมีความสนจงสนใจอยากจะให้ฤษีเนรธาตุเนี่ย
ท่านเป็นคนทำการเจิมหน้าผากให้

เมื่อทำการเจิมไม้เจิมมือเจิมหน้าเจิมตา
แล้วมาส่องนี่ว่ากันว่าเป็นอ่างน้ำมนต์
ที่ชัดที่สุดบนโลกใบนี้เท่าที่จะมีได้
ที่เคยเห็นมาดิฉันว่าที่นี่ชัดสุดแล้ว
จริงค่ะ ชัดจริงแต่จะเป็นอย่างนี้จริงเป็นตามนั้นจริงหรือเปล่า
ไม่มีทางรู้ ใช่ไหมถ้ารู้แล้วก็โอ้โหผมบอกเลยผมไปคนแรก จริงนะ
จริงเราไปแต่งวดแรกแล้ว
อันนี้ไม่ได้มาบอกว่าลบหลู่อะไรนะ มันเป็นเรื่องของความจริงที่เกิดขึ้น โจมตีอะไรไม่ใช่
มันเป็นเรื่องของดวงด้วยไงใช่ไหมล่ะเรื่องแบบนี้มันดวงใครดวงมันอะคุณ